เรื่องของแม่ค้าดิฉันมีอีกเรื่องอันนี้เป็นแม่ค้าขายผัดไทย
ปรากฏว่าลูกค้ามาสั่งผัดไทยแล้วรอนานนะคะ
รอจนเลือดร้อนนะคะลุกขึ้นไปต่อว่าเจ้าของร้านถึงในครัวนะคะ
แล้วก็มีการผลักหน้าอกกันด้วยไปดูเหตุการณ์กันหน่อย
นี่ในครัวนะคะคุณผู้ชมห้องห้องครัวมีภาพวงจรปิดแบบนี้นะคะ
ร้านผัดไทยบ้านยิ้มนะคะ แม่ค้าก็กำลังผัดไทยอยู่นะคะ
แล้วนี่ที่เดินเข้ามาคือคุณลูกค้าค่ะ นะคะ เดินเข้ามาลักษณะเหมือนกับต่อว่า
เธอเธอสั่งผัดไทยแล้วได้ช้านะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะเห็นภาพมี
คือแม่ค้ายกมือไหว้แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เอามือผลักหน้าอกเธอล้มได้รับบาดเจ็บนะคะ
มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะแล้วก็เธอก็หนีออกไป
ครับ เห็นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำนะคะ
ร้านนี้อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ผู้สื่อข่าวก็เลยวันนี้ไปพบกับ
จ้าของร้านค่ะนางอัชราบุญสวัสดิ์

คือเธอบอกว่าเธอเอาใบสั่งอาหาร

ในใบสั่งอาหารเนี่ยเขาสั่งผัดไทยเส้นจันทร์
สูตรโบราณพิเศษหนึ่งห่อเกี้ยวทอดชุดหนึ่ง
แต่ลักษณะการเขียนเนี่ยเป็นเกี้ยวสองเพื่อที่จะห่อกลับบ้าน

กำลังจะผัดผัดไทยอีกสามห่อให้ลูกค้าคนต่อไป
แล้วเด็กที่ร้านบอกว่าผู้หญิงคนนี้เขาสั่งปากเปล่า
บอกว่าเพิ่มผัดไทยวุ้นเส้นอีกหนึ่งห่อ
เธอก็ต้องทำให้หลังจากที่ทำสามห่อนี้ใช่ไหมคะ

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็คงจะเข้าใจว่า
ทำไมสั่งก่อนแล้วยังไม่ได้อีก
เธอก็ไม่พอใจโวยวายต่อว่า
แล้วเดินเข้ามาถึงในครัวนะคะ

ผู้หญิงคนนี้เขาเอาผัดไทยที่เสร็จแล้ว

แล้วก็เธอก็คิดว่าจะจบแล้วแต่เปล่า

อย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะเจอเหตุการณ์แบบ
นี้เพราะมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยแล้วถ้า
มมุติเราเถียงลูกค้าหรือเราไปยั่วยุปะทุอารมณ์ลูกค้าก็ว่าไปอย่างแต่นี่เราก็พูดคำว่าขอโทษขอโทษตั้งหลายรอบ ก็ตกใจมากก็มีลูกค้าในร้านที่อยู่ในเหตุการณ์รีบจดทะเบียนรถให้อะค่ะ นี่ค่ะแม่ค้าก็พยายามอธิบายนะแต่ ลูกค้าก็ไม่รู้จะเข้าใจตรงนี้หรือเปล่านะคะครับ
แต่เธอเนี่ยก็แจ้งความที่สพแม่ปิงแล้วค่ะนะคะไม่อยากจะ
คือไม่ต้องการค่าปรับแต่อยากให้เป็นตัวอย่าง
ไม่อยากจะให้ไปก่อเหตุเช่นนี้กับใครอีกนะครับ
บางทีแบบคิวเบื้องหลังก็ลูกค้าจะไม่เห็นไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ

หิวด้วยอะไรด้วยก็บวกไปนะคะ